ก่อนจะติดตามกันกับการวิเคราะห์ของคุณสุภาพนะฮะ
เมื่อช่วงที่ผ่านมามีหลายคนส่งมาบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นครู
แต่จริงแล้วปัญหาของครูเองก็คงมีอยู่เหมือนกันนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยมีปัญหาในแง่ของระดับอุดมศึกษานะคะ
เพราะว่าทางอาจารย์มหาวิทยาลัยเขาออกมาเรียกร้องกันถึงเรื่องเงินเดือน
เขาบอกว่าเงินเดือนของเขาเนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำ
คือมันน้อยกว่าครูระดับประถมแล้วก็มัธยมหลายเท่าค่ะ
จากที่มีการปรับขึ้นเงินเดือนให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในอัตรา แปด
ตามนโยบายของรัฐบาลในขณะนั้น

มีเรื่องแปลกแต่จริง ในวงการศึกษาบ้านเราเนี่ย
ที่คุณมิ้นโปรยไปเมื่อสักครู่
คนนอกไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าเดี๋ยวนี้
ค่าตอบแทนเงินเดือนของอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย
น้อยกว่าเงินเดือนครูครับ

ครูประถมครูมัธยมมีเงินเดือนสูงกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัย
เป็นไปแล้วเกิดขึ้นแล้วในบ้านเรา

เขาก็มีความเคลื่อนไหวกันมาตลอดนะครับว่า
ทำยังไงที่จะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำเหล่านี้
แต่ว่าก็เป็นข่าวมาเป็นระยะระยะ
เมื่อเช้านี้เพิ่งเห็นข่าวที่บอกว่า
อุดมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาเนี่ย
จะดันเงินเดือนอาจารย์ให้สูงขึ้นอีก แปดเปอร์
รับลูกกับที่ทางทปศท.
คือทางครูบาอาจารย์เขาเสนอมา
แล้วชงให้บิ๊กตู่ใช้มาตรา สี่สิบ
เรื่องนี้ต้องขอขอข้อมูล
ขอทำความเข้าใจกันหน่อยเพื่อให้กระจ่างว่า
ที่ว่ามันเกิดขึ้นยังไง
แล้วมันเหลื่อมล้ำกันอยู่มากน้อยแค่ไหน
อาจารย์คนหนึ่งที่ออกโรงเรียกร้องผลักดันเรื่องนี้มาตลอดอย่างต่อเนื่อง
ชื่อรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรศักดิ์ อมรรัตนศักดิ์
ท่านผลักดันเรื่องนี้มาหลายปีแล้วครับ
แล้ววันนี้ก็มีโอกาสทำท่าจะเป็นจริงแล้ว
ขอคุยกับอาจารย์สุรศักดิ์หน่อยสวัสดีฮะอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพ ครับ
อาจารย์ฮะเอาขอข้อมูลก่อน มันไปยังไงมายังไงที่ เงินเดือนครู
มัธยมเนี่ยสูงกว่าเงินเดือนอาจารย์ที่สอนในมหาวิทยาลัย
ครับผมก่อนอื่นผมขอเล่าความเป็นมาสั้นนะครับ

บุญเกียรติเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ได้มีการปรับเงินเดือนให้ครูปฐมมัธยมขึ้นไป
โดยครั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ปรับให้บุคลากรทางการศึกษา
ซึ่งตอนแรกอาจารย์มหาลัยคาดว่าเราจะได้อนิสงฆ์ในเรื่องนี้ด้วย
เพราะอาจารย์มหาวิทยาลัยก็คือบุคลากรทางการศึกษา
แต่ปรากฏว่าในความเป็นจริงไม่คลุมอาจารย์มหาวิทยาลัย
ซึ่งผมได้ต่อสู้เรียกร้องเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีห้าสี่

โดยเขียนบทความเรื่องยุคตกต่ำสุดๆของอาจารย์มหาวิทยาลัย

ห้าสี่ แล้วเขียนต่อเนื่องมาหลายปีครับ
แต่ปรากฏว่าไม่รับการสนใจ หลังจากนั้น ครับ เดี๋ยวก่อน ฮะ เอาเชิญเชิญเชิญ
เชิญต่อฮะ หลังจากนั้นพวกเราจึงได้รวมตัวกันกลุ่มหนึ่ง

รัฐมนตรีส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นจริง
อาจารย์มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นจริง
ที่อาจารย์มหาวิทยาลัยจะได้เงินเดือนน้อยกว่าครูปฐม
กว่าเราจะชี้แจงให้รัฐมนตรีทราบเนี่ย
เรื่องยากเลยครับต้องเอาข้อมูลไปให้รัฐมนตรีดู ฮะ
พอรัฐมนตรีเห็นข้อมูลก็จะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ว่า
สมควรที่จะต้องปรับเงินให้อาจารย์มหาวิทยาลัย
เราไม่ ได้ต้องการมีเงินเดือนสูงกว่าครูประถมมัธยมอืมฮะ
แต่เราต้องการให้มีเงินเดือนทัดเทียมกับครูปฐมมัธยม
เพราะอาจารย์มหาวิทยาลัยจริงแล้วก็คือคนที่สอนครูปฐมมัธยม
แต่กลับได้เงินเดือนน้อยกว่าลูกศิษย์ตัวเองมันน่าแปลกครับ
แล้วแล้วที่เขาขึ้นแปดเปอร์เซ็นต์ของครูเนี่ย
ผมเข้าใจว่าตอนนั้นคงเป็นเห็นการกัดปฏิรูปการศึกษา
ต้องการให้คนเก่งคนดีเข้ามาเป็นครู
ต้องการให้ครูได้คนเก่งมาเป็นครู
ฉะนั้นก็มีเงินเดือนเป็นแรงจูงใจแต่
แต่เงื่อนไขนั้นไม่ได้ตกทอดไม่ได้เป็นอนิสงส์กับอาจารย์มหาวิทยาลัย
ครับไม่ถึงอาจารย์มหาวิทยาลัยครับ
มาก เหลื่อมล้ำกันเยอะไหมครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างเหลื่อมล้ำกันเยอะไหมฮะ
เยอะมากเลยครับแล้วยิ่งนานวันมันก็จะยิ่งห่างกันออกไปทุกที
สมมุติว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยกับครูปฐมเงินเดือนเท่ากัน
ผมเอายกตัวเลขกลมๆถ้าอาจารย์สองคนนี้เงินเดือนเท่ากัน
พอธันวาห้าสามอาจารย์มาลัยก็คงได้สามหมื่นเพราะไม่ได้รับอานิสงส์
แต่ครูปฐมจะได้สามหมื่นสองพันสี่ร้อยขึ้นมาสองพันสี่สำหรับคนเงินเดือนสามหมื่น
ถ้าคนเงินเดือนสี่หมื่นก็จะมาเป็นสี่หมื่นสามพันสองร้อยขึ้นไปสามพันสองร้อยบาท
พอเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการขึ้นเงินเดือนข้าราชการทั่วประเทศ ห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้ฆาตการทุกคนในประเทศไทยได้ห้าเปอร์เซ็นต์หมด
ครูปฐมก็ได้อาจารย์มาอะไรก็ได้
อาจารย์เมื่อไรจากเงินเดือนสามหมื่นขึ้นห้าเปอร์เซ็นต์ได้สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยขึ้นพันห้าร้อยครับ
ครูปฐมซึ่งเคยเงินเดือนเท่ากันแต่เขาเป็นฐานเงินเดือนเขาเป็นสามหมื่น
ขึ้นห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้สามหมื่นสี่พันกับยี่สิบบาท ขึ้น พันห้ กร้อยยี่สิบ โอ
มันก็จะมากกว่ากันอย่างนี้ตลอดและทุกปีทุกปีที่มีการขึ้นเงินเดือนข้าราชการ
สมมุติว่า ทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยและครูประถมทำความดีเท่าๆกันได้ขึ้นเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน
แต่ฐานเงินเดือนมันไม่เท่ากันนะครับ ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของอาจารย์มหาวิทยาลัยมันจะน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ของครูประถมมัธยม
เพราะฐานเงินเดือนเขาสูงกว่า มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งปีนี้ย่างก็ปีที่แปดแล้วครับอันนี้ ฮะ
อันนี้ผมถามอาจารย์อย่างนี้ อาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์
แล้ว ความเป็น เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์หรือเป็นศาสตราจารย์หรือเป็นด็อกเตอร์เนี่ย
อันนี้ก็เงินเดือนก็ไม่ได้แตกต่างกับอาจารย์ทั่วไปมากมายแล้วยังน้อยกว่า ครูครูประถมครูมัธยมเหรอ
คืออย่างนี้ครับคุณสุภาพ พวกผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์
เขาจะมีเงินประจำตำแหน่งว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ได้เงินเดือนเท่าไหร่เงินประจำตำแหน่ง
รองศาสตราจารย์ได้ซึ่งครูประถมมัธยมก็มีครับ แต่เขาจะเรียกเป็นคศสามคศสี่คศห้า
ซึ่งคศสามก็เทียบกับผศครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เขาก็มีเงินประจำตำแหน่งเหมือนกันครับ
เออเออ คือผมดูในข้อมูลเนี่ย เขาบอกว่าที่จริงเรื่องนี้มีความเคลื่อนไหว
จากที่ประชุมแต่ปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะทำขยับเงินเดือนของอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย
ให้เท่าไปได้เพราะว่ากฎระเบียบไม่เปิดช่อง มันต้องแก้กฎหมายหรือไม่ก็ใช้มาตรา สี่สิบส

ถูกต้องครับคือของสพเนี่ยซึ่งดูแลครูปฐมมัธยม
เขามีกฎหมายว่าเขาสามารถขึ้นเงินเดือนได้เอง
ในขณะที่กพอซึ่งดูแลอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย ยังยังไม่เปิด โอกาสตรงนี้
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเข้าคอรมอ ครับ เพื่อขออนุมัติครับ
อันนี้เป็นผลพวงจากที่เราโครงสร้างของกระทรวงศึกษาที่แบ่งเป็นแท่งแท่ง
สพก็แท่งหนึ่งคณะกรรมการอุดมศึกษาก็อีกแท่งหนึ่ง
แต่ละแท่งไม่ขึ้นแก่กันเนี่ยนะ และแล้วสุดท้ายขึ้นมาก็มีเกิดมีความเหลื่อมล้ำ ครับผม
แล้ว แล้วอาจารย์คิดว่าที่หมออุดมออกข่าวมาวันนี้ แปลว่าต้องรอมาตราสี่สิบสี่อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ก็ที่ทปสทเขาเสนอไปสองแนวทางคือรอมาตราสี่สิบสี่กับรอแก้กฎหมาย
ซึ่งหมออุดมบอกจะทำคู่ขนานกันไป

แก้กฎหมายเนี่ยผมเชื่อว่าใช้เวลาเป็นปี
ถ้าใช้เวลาเป็นปีแปลว่าจบรัฐบาลนี้ก็ยังไม่ได้
พอเริ่มรัฐบาลใหม่ก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่
เราเจอปัญหานี้มาโดยตลอด
กระทรวงศึกษาเนี่ยเราเปลี่ยนรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยเป็นรายปีครับ ครับ
จริงเรื่องเนี่ยมันทำท่าจะเดินไป
เดินไปถึงจุดที่จะได้ขึ้นได้ขึ้นอยู่แล้ว
หลายครั้งครับแต่พอเปลี่ยนรัฐมนตรี
ก็พอรัฐมนตรีใหม่ก็ต้องไปอธิบายใหม่ไป

ว่าให้ขึ้นเงินเดือน อาจารย์มหาวิทยาลัย ย้อนหลัง ก็ให้ทำ
ก็พยายามยื่นเรื่องนี้แต่ไม่ก้าวหน้ามา ก้าวหน้าสมัยพลเอกดาวพงศ์ พลเอกดาวพงศ์ก็มีมติในในกพอนะฮะไม่ใช่พลเอกดาวพงศ์อย่างเดียวในกพอก็มีมติให้นำเรื่องนี้เข้าครม. ห้า ห้า ครับ ห้า เรื่องก็เข้าไปที่ครม.ไป ไปถึงครม.แต่ปรากฏว่าเลขาเลขาก็ บอกว่าเรื่องนี้มันต้อง
เขาไม่ค่อยเชื่อกันทุกคนใช่ไหมครับว่า ครูปฐมครูมัธยมเนี่ย
เงินเดือนสูงกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัย
ไม่มีใครเชื่อครับแม้กระทั่งอาจารย์มหาวิทยาลัยเองก็ยังไม่เชื่อ
ตอนแรกไม่เชื่อว่าผมจะทำให้อาจารย์มหาวิทยาลัยส่วนหนึ่งเชื่อได้

คืออาจารย์มหาวิทยาลัยเขาไม่ได้สนใจว่าครูประถมมีเงินเดือนเท่าไหร่กัน นะครับ เออ

แล้วไม่รู้ว่าครูปฐมมัธยมเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่
แต่คิดว่าน่าจะน้อยกว่าเพราะว่าก็ส่วนใหญ่เป็นลูกศิษย์ล่ะ
ใช่ครับเข้าใจอย่างนั้นครับ
แล้ววันหนึ่งลูกศิษย์ก็มีเงินเดือนสูงกว่าอาจารย์
ครูชั้นประถมมีเงินเดือนสูงกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยใน
ในโลกนี้ที่อื่นก็เป็นอย่างนี้กันไหมครับ
ผมว่าในโลกนี้ไม่มีครับเรื่องแบบนี้ไม่มีเกิด

ยังมีเรื่องตลกอีกเรื่องหนึ่งครับ ในกระทรวงเดียวกัน ไหลเลื่อนข้ามแท่ง ครูประถมก็ไหลเลื่อนข้ามแท่งได้ก่อนอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นปีครับ อ่าอ่าอ่าสั้น ๆอ่า
หมายความว่าเงินเดือนตันอย่างเช่นคศสามเงินเดือนเต็มขั้น
เขาก็มีกฎหมายเขาว่าให้ไหลเลื่อนไปกินแท่งคอส๔
ได้ครับต้องทำตามครูปฐมมัธยมมาโดยตลอดครับ
วิ่งตามครูปฐมมัธยมมาโดยตลอด
ครับเอาแปลกดีแปลกดี

ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จนะอาจารย์

ครับครับครับขอบคุณครับ
นี่เป็น เรื่องแปลกแต่จริง ครูชั้นประถมเงินเดือนสูงกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัย ขอบคุณ ครับ
คือฟังแล้วแปลกใจอย่างที่บอกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยบางท่านเองยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นเป็น
คือไม่รู้ไงเพราะไม่ได้ไปถามไม่ได้ไปรู้ว่าครูปฐมมัธยมเขาได้กันยังไง

กลายเป็นอาจารย์เงินเดือนมากน้อยกว่าลูกศิษย์ของตัวเองด้วยซ้ำไปบางคน

แปลกดีก็ต้องสะท้อนกลับไปนะคะ
ลองไปดูหน่อยเพราะเขาบอกว่าช่วยลดความเหลื่อมล้ำระหว่างเงินเดือนให้ด้วย
แต่ว่าน้องอย่าเพิ่งหยุดความฝันอยากเป็นครูอาจารย์นะ
ยังคงเป็นกันต่อได้แต่ว่าปัญหาเรื่องของนโยบายก็ให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเขาแก้ไขกันไป